แต่ว่าถึงว่าเจชนะทิพย์เนี่ยจะไม่ได้มาร่วมวันเกิดด้วยใช่ไหม
เพราะว่าติดภารกิจในการแข่งขันฟุตบอลนั่นเอง

พาตัวเองและสาวเมย์นะครับ

แต่บอกเลยว่ามื้อนี้เป็นมื้อพิเศษสำหรับเจชนะทิพย์จริง

เพราะอะไรในรูปนี่แหละคุณดูเลยละกัน

นั่งตัวแข็งจริงเพราะว่าคบกับเมย์เนี่ยก็มาสักระยะใหญ่แล้วนะคะ
แต่นี่แหละยังไม่เคยเจอใครเพื่อนสุดซี

แล้วก็เจอคุณเมปฏิตาตองพระครมัยเอสุภาชัย
นี่แหละคนพิเศษคือคุณอ้ำพัชราภา

คราวนี้ตัวจิ๋วลงไปเลยจ้า
ด้วยความเขินไงเพราะว่าความสวยของคุณอ้ำพัชราภา
แล้วก็สาวรุมร้อมแบบนี้นะคะ
เป็นนุ่มคนไหนก็ไหวหวั่นกันทั้งนั้นค่ะ

ฝ่ายนักบอลซุปตาออกอาการเขินหนักมากนะคะ

เป็นภาพนี้หนุ่มเจเขาตั้งแคปชั่นเอาไว้ว่า

เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลยว่าเชียบ

กีฬาหลายคนอยากจะมีโมเมนต์แบบนี้อยากจะมานั่งอยู่แบบนี้เหมือนกัน

นี่ขนาดว่าคุณเมพิชชนาธิสวยขนาดนี้นะ
เพราะว่าความสวยของคุณอ้ำก็สวยมากเหมือนกัน

เราสองคนถ้าไปนั่งข้างคุณอ้ำนี่ก็ต้องมีตัวสั่นหวั่นไหวกันบ้างเลยนะคุณนะ